ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาพิชิตภูกระดึง
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมว่ากันว่าภูกระดึงเนี่ยเป็นที่พิสูจน์ความสามารถพิสูจน์กำลังกายได้เป็นอย่างดี
เริ่มจากทิศทางลมกันก่อนซึ่งลมที่มีผลต่อฝนประเทศไทยก็คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางแล้วก็มีหย่อมฝนรวมถึงลมฝนประจำฤดูที่ตอนนี้นะคะส่งผลกระทบทำให้ฝนตกชุกหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศไทยภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างรวมถึงภาคใต้ส่วนพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นั้นตอนนี้ไม่ได้มีผลอะไรต่อประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะส่วนที่น่ากังวลก็คือเรื่อง
ของฝนและคลื่นนี่แหละค่ะคลื่นภาคใต้ยังคงสูง สองถึงสาม เมตรใครจะออกเรือก็ต้องระมัดระวังส่วนฝนที่เคยตกชุกตามพื้นที่ต่างๆก็ต้องระมัดระวังพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มอย่าอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้เพราะเสี่ยงอาจจะเกิดอันตรายได้เช่นกันนะคะส่วนเรื่องของความร้อนไม่ร้อนมาก